คุณผู้ชมคะพูดถึงชื่อกิมเอง
หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นตัวละครใหม่
ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีสำคัญ

แต่ถ้าย้อนกลับไปเกือบสามสิบปีก่อน
หลายคนน่าจะทานแล้วก็รู้จักชื่อนี้เป็นอย่างดีนะคะ
เพราะว่าชื่อผู้หญิงที่ชื่อกิมเองคนนี้เนี่ย
ก็เคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีสำคัญ
คือคดีหมินเบื้องสูงมาแล้วเหมือนกัน

ในความผิดฐานหมินเบื้องสูง
เหมือนกับเมื่อเกือบสามสิบปีก่อน
เราไปย้อนดูประวัติของผู้หญิงคนนี้กันนะคะ

ตั้งแต่ช่วงเกือบสามสิบปีที่ผ่านมา

จากการค้นหาข้อมูลและประวัติของกิมเอง

ทำให้รู้ว่านางสาวกิมเองแทร่เตียว
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพัน
มีภูมิลำเนาอยู่แถวบางกอกใหญ่ตามทะเบียนบ้าน

ซึ่งได้หย่าร้างกันในเวลาต่อมา
ทำให้กิมเองต้องถูกทิ้งไว้ให้อาเป็นผู้ดูแล
กิมเองจะขาดความอบอุ่นจากครอบครัว

ด้วยการทำความรู้จักสนิทสนมกับนายตำรวจระดับใหญ่หลายคน
จนกระทั่งหากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย

เพราะเธอมีชื่อเสียงจากการแต่งตัวโก้หรู
และทำตัวปะปนอยู่ในสังคมคุณหญิงคุณนายชั้นผู้ใหญ่
ก่อนเปลี่ยนชื่อจากกิมเองแทร่เตียว
มาเป็นคุณหญิงดวงฤทัยจารุจินดา
ต่อมาไม่นานนางดวงฤทัยตกเป็นผู้ต้องหารายสำคัญ
ในคดีต้มตุ๋นหลอกลวงเครื่องราชอิสริยาพร
โดยมีพฤติการเป็นนายหน้าหลอกลวงต้มตุ๋นเงินทอง
จากผู้ที่ต้องการครอบครองเครื่องราชอิสริยาพร
อันมีคุณค่าแต่ขาดคุณสมบัติ
ด้วยการแอบอ้างความสนิทสนมกับคนในสังคมชั้นสูง
ที่สามารถวิ่งเต้นและสามารถนำมาซึ่งการได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์

ของนางดวงฤทัยอยู่ในสาระบบของตระกูลจารุจินดา
ซึ่งพยานปากสำคัญและเป็นผู้แจ้งความร้องทุกข์ในคดีนี้
คือนางวันธนียกวิริยกุลหรือหญิงไก่น้องสาวต่างมารดา
ที่ตอนนี้ได้ตกเป็นผู้ต้องหาคดีหมินเบื้องสูง
และคดีอื่นอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ชื่อของคุณหญิงดวงฤทัยจารุจินดาหรือคุณหญิงกิมเอง
เงียบหายไปราว หก ปี หลังจากเธอถูกพิพากษาในคดีต้มตุ๋นเครื่องราชอิสริยาภรณ์
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เธอได้พ้นมนทินและกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่
ด้วยการเปลี่ยนชื่อจากดวงฤทัยจารุจินดาเป็นดวงฮาไทยอัธนนท์
เรื่องราวชีวิตของกิมเองได้เงียบหายไปจนกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่คนรุ่นหลังแทบไม่รู้จัก
จนกระทั่งล่าสุดเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
ได้มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่กองบังคับการปราบราม
ว่าถูกเจ๊กิมเองแอบอ้างเป็นบุคคลใกล้ชิดกับบุคคลชั้นสูง
และเป็นผู้ปรุงอาหารถวายสำนักพระราชวัง
โดยสร้างภาพให้สังคมเชื่อว่าเป็นผู้ใกล้ชิดกับบุคคลชั้นสูง
หลอกจะนำเงิน สาม ล้านบาทไปถวายเบื้องสูง
แต่สุดท้ายกลับไม่ได้นำเงินไปถวายจริง
ว่าบุคคลผู้นี้ก็คือกิมเองในอดีตนะแล้วก็เป็นพี่น้องกัน
แล้วก็บิดาเดียวกันนะคนละมารดาคนละแม่
พฤติการก็มีเหตุที่ใกล้เคียงกัน
นะ อันนั้นค่อนข้างที่จะ มากหน่อย
อันนี้ก็ออกแนวไม่ได้ทำร้ายอะไรใคร
แต่ก็ออกแนวช่อกงหลอกลวงนะครับ
ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปกี่ปี

เช่นเดียวกันกับหญิงไก่น้องสาวต่างมารดาของเธอ

กิมเองจะเคยสวมบทบาทคุณหญิงกำมะลอในสังคมชั้นสูง
แต่ตอนนี้เธอได้กลายสถานะเป็นผู้ต้องหา
ในคดีหมินเบื้องสูงตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง

และร่วมกันใช้เอกสารราชการปลอม
โดยเรียกได้ว่าเป็นการปิดตำนานสองพี่น้องคุณหญิงกำมะลอ
นักต้มตุ๋นหลอกลวงไปตลอดกาล
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน